พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องกินกินกันหน่อยดีไหมคะ

กินบ่อยแต่ไม่เยอะ ดิฉันทานเยอะแต่ทานไม่บ่อย แต่ว่าเราสองคนรวมกันยังต้องแพ้คนนี้ บ่อยมาก
เขาเป็นแชมป์กินจุ แต่เขากินอาหารเช้านะ โอ้โห
กินซีเรียลให้คุณผู้ชมดูกองซีเรียลให้คุณผู้ชมไปดูภาพพร้อมกันเลยค่ะ
เพราะว่าเขาจะทานกันแบบไหนคุณดู

แต่เขากินหมดนะท้าทายแล้วกินห มด Yes.
แล้วเวลาที่ใช้เนี่ยสิบเจ็ดนาทีหกวินาที
บางคนอาจจะมองว่าโอ้โหสิบเจ็ดนาทีก็ไม่ได้เร็ว

แล้วซีเรียลเนี่ยพอกินเข้าไปมันจะอืดมันจะอืดในท้อง
ใช่เขาบอกว่าอาหารชามยักษ์นี้ประกอบไปด้วยซีเรียลชินนามอนทั้งหมด

นมอีกหนึ่งแกลลอนค่ะคุณ
พลังงานทั้งชามโอ๊ยฟังแล้วเครียด

น้ำตาลเนี่ยห้าร้อยแปดสิบหกกรัม

ซึ่งเขาบอกว่าหลังจากที่นายสโตนี่ได้อัดคลิปวิดีโอ
แล้วก็โพสต์ลงในเว็บไซต์ยูทูป
วันยอดผู้เข้าชมพุ่งไปถึง หนึ่ง ล้านวิวเรียบร้อยแล้วค่ะ

ของการเขมือบอาหารขนาดมหมาแข่งกับเวลานะ
ปีที่แล้วสโตนี่เข้าร่วมการแข่งขันกินฮอตดอกด้วย
ปกติเขาจัดกันเดือนกรกฎาคมปีที่แล้ว
และสโตนี่นี่แหละเอาชนะแชมป์เก่าแปดสมัยอย่างเชสนัทได้
โดยการทานไส้กรอกเยอรมัน หกสิบสอง ชิ้นภายในเวลา
ให้ทายกี่นาทีคะ สิบ นาทีเท่านั้น หก สิบสอง กี่นาทีคะ โอ๊ย

ต้องบอกว่าเขาคงเป็นผู้ชายตัวเล็ก
ที่รักการทานอาหารมื้อเช้ามาก
เพราะมื้อเช้าคือมื้อสำคัญที่สุดในแต่ละวันค่ะ

กำลังลุ้นเขาอยู่เพราะช่วงท้ายเนี่ยเหลือนมแล้วไง
นมเนี่ยตัวดีเลย ตัวจุก เลย นมท้ายๆ ถ้วยไง
ต้องยกขึ้นมา หนึ่งแกลลอนน่ะคุณ

คือมื้อเดียวมื้อสำคัญแล้วก็นอนเลย
แล้วไม่อยากจะนึกภาพตามเวลามันไปพองอยู่ในท้องเนี่ย